ออฟเบอร์โจร

มีเงินรางวัลมาแจกให้นะคะ

แต่ที่สำคัญนี่มีกู กูรู

อันนี้คืออายุเจ็ดสิบแล้ว
แต่ใช้ชีวิตอยู่ที่เนินมะปราง

เขาก็เลยดูยังวัยรุ่นอยู่ อ๋อเหรอ

สิบกว่าแล้ว อ่า ขนาดไม่ได้อยู่ในตัวเมือง

ดูสภาพอยู่ในตัวเมือง

เข่าเข่าก็ตกหมดเลยเนี่ย ตึงไปทั้งร่างเลยตรงนี้ ครับผม

คือรู้เรื่องในพิษณุโลกทั้งหมดเลย ไป เที่ยว ครับรู้ ครับ
ครับชื่ออาร์ตนะครับ ครับ คนเนินมะปรางครับ พี่อาร์ต อ่าพี่อาร์ตนี่ คนเนินมะปราง แล้วพอไปอยู่อำเภออื่นเป็นคนไหม อ๋อยังเป็นคนด้วย จริงปะเนี่ย ไม่เป็นคน เป็นคนนะ กูรูของเราในวันนี้เนี่ยเห็นหน้าเ
ขนาดนี้ครับแต่บอกเลยว่าเขาเนี่ยรู้ทุกซอกทุกมุมทุกรูขุมขนของอำเภอเลยล่ะครับ

ได้หรือไม่ต้องมาลุ้นกันครับ
ช่วงขอตอบ

สัญลักษณ์ของเนินมะปรางนะครับไปดู
ภาพกันครับ ภาพที่หนึ่ง เห็นไหมฮะ นี่เป็นแบบนี้นี่หนึ่งนะครับหนึ่งชัดๆเลยเอาแบบชัดๆมีบึงน้ำอยู่นะครับ
แล้วก็มีภูเขาหินปูนอันนี้ภาพที่๒นะครับมีไร่ตรงมีทางเดินด้วยมีทางเดินแล้วก็๓ครับ
เอาล่ะ เนินมะปรางคือภาพไหนกันหนอ
เอาละครับไม่ง่ายเหมือนกันนะเนี่ยกับคำถามข้อแรก
เพราะทั้งสามภาพที่เรากำลังเห็นอยู่นี่ มีความ คล้ายคลึง กันหมดเลยล่ะสัญลักษณ์สัญลักษณ์ภูเขาเนี้ยภูเขาหินปูนเนี่ย
ปวดหัวเอายังไงกันดีล่ะครับทีนี้
ผมดูแล้วนะ สามสองนี่ดูแล้วแบบ มันไม่น่าไม่น่าจะใช่ที่อยู่ในสถานที่เนินมะปราง
เบอร์หนึ่งเนี่ยพี่เห็นลูกภูเขาไหมเหมือนลูกมะปรางค่ะ

เหมือนรูปมะปรางสังเกตให้ดีเอาไปไหนแล้ววะ
เหมือนลูกมะปราง มันดูเล็กๆไม่ใหญ่มากอันอื่นมันดูใหญ่เกินไปเหรอ
คือภูเขาขึ้นมาเป็นเหมือนเป็นลูกเป็นลูก ๆลูกมะปราง สีส้มๆอ่าแล้วมีเนินขึ้นมา ใช่ ค่ะ อ่า

ครับ เอ่อภาพวิวสวยครับ
เนินมะปรางเป็นเมืองที่สวย

บ้านเขาบ้านเขาโรเด
เขาแน่ใจว่าอย่างนั้น

อยู่ห่างจากตัวเมืองประมาณหกสิบสองกิโลเมตรครับ
แต่เป็นจุดมุ่งหมายที่หลายคนเนี่ย
อยากจะมาสัมผัสและมาให้เห็นกับตานั่นก็คือ

ที่ตรงานตาและโอบล้อมไปรอบหมู่บ้านครับ
ซึ่งเป็นความงดงามที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ
ตัดกับความเขียวขจีของทุ่งนาเนี่ย
เห็นแล้วก็ชำตาทำให้ที่นี่นะครับ
กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่
ที่ใครต่างก็ต้องมาเยือนนั่นเองล่ะ

คำตอบก็คือรูปที่หนึ่งค่ะ
บอลตอบถูกต้องรับไปเลยเงินรางวัล
พัน บาท ภาพที่สองกับภาพที่สาม

ภาคที่ สาม ภาคที่สามนี่คือที่เลย

ภาพที่สองคือวังเวียงอยู่ที่ประเทศลาว อ๋อ

และที่นี่ก็เป็นเทือกเขาหินปูนเหมือนกัน

ที่สามารถพิชิตคำถามแรกไปได้

ขอเพิ่มสเต็ปความยากขึ้นนิดนึง

อยากจะรู้จริงๆว่าที่มาของชื่ออำเภอเนินมะปางคือข้อใด

ที่มาของเนินมะปราง เนินมะปราง ทำไมถึงต้องชื่อ เนินมะปราง ขอ choice หน่อยนะ หนึ่งมีคนนำมะปรางมาปลูกเป็นต้นแรก เอา choice มาน้อง ครับผม

คนบุกเบิกคนแรกชื่อยายมะปราง

ชาวบ้านปลูกมะปรางกันเยอะ

มีแค่นี้ไอ้บ้ามีแค่นี้

ตัวเลือกมีแค่สามข้อเท่านั้นครับคุณบอล
แต่ว่าสามตัวเลือกเนี่ยก็ทำเอางงไม่ใช่น้อยนะ
มะปรางยายมะปรางแล้วก็มะปราง
เฮ้ยฟังแล้วก็อยากกินมะปรางครับ

คุณบอลเนี่ยเขาจะวิเคราะห์เพื่อหาคำตอบได้หรือไม่

ข้อแรกอะถามว่าต้นแรก
ใครบอกได้บ้างว่าคือต้นแรกต้นไหน

ชาวบ้านปลูกมะปรางเยอะมีส่วน
อันนี้ข้อ สามวิเคราะห์ว่าอย่างนั้น ถูกต้อง

เหมือนท่าม่วงน่าจะปลูกมะม่วงเยอะ

ส้มตำไก่ย่างกบเกิบบานเลย
ผ้าม่วงโอ้โหกบกบโอ้โหตัวยังก็แมว
ครับผมผมไปกินมาโอ้โหอร่อย

ใหญ่เปล่า เออ เปล่า เออ ไม่น่าจะใช่ คุยกับพี่มันอะ

ไม่เอาไม่เอาอย่าทะเลาะกัน

คิดว่าข้อหนึ่งข้อสองหรือข้อสามครับ

อ๋อไอ้หนึ่งกับสองไม่ใช่แน่ๆ ไม่ใช่ครับ

เป็นสินค้าแบบว่าเวลาออก

บ้านมีปลูกมะปรางเหมือนกันครับ อ่าแถวบ้านของ
พี่อาร์ต กับปลูก มะพร้าว คนพื้นที่ กูรูคนในพื้นที่ตัวจริง
ก็ให้คำตอบที่ตรงกันกับคำตอบของคุณบอลแม่
ใจตรงกันแบบนี้เนี่ยจะตอบถูกหรือเปล่านะ
คุณเชื่อกูรูและคุณเชื่อตัวเอง

ไปดูเฉลยกันครับ เฉลยมา

อำเภอเนินมะปรางเป็นหนึ่งในเก้าอำเภอของจังหวัดพิษณุโลกครับ
ซึ่งเดิมทีเนี่ยพื้นที่ของอำเภอจะเป็นป่าดงดิบเต็มไปด้วยต้นไม้มากมายครับ
ต่อมาเมื่อผู้คนเริ่มมีการเข้ามาตั้งรกรากทำให้พื้นที่เหล่านี้นะครับ
มีการทำสวนมะปรางปลูกมะปรางกันเยอะจึงเป็นที่มาของชื่ออำเภอ
ที่เรียกกันมาจนถึงทุกวันนี้ว่าอำเภอเนินมะปรางนั่นเองล่ะ
ครับ ถูกต้องนะครับข้อสามพี่บอลเก่งมากนะครับรับอีก

แล้วก็มีเอามะปรางมาขายในเมืองเวลาที่มันหน้ามะปรางออก

สาม มา ข้อสามนะครับ

อะคำถามนะครับคือที่บ้านเนินมะปราง
จะมีคนแก่อยู่ทั้งหมดกี่คนครับ
ไม่ได้พี่ลิง ยายชิดยายจัน นี่

โอ้โหแกฉันไม่เอาแล้วเงินแก เหนื่อยอะ เออ พี่ขวัญ ดูของจริงดีกว่าฟังของจริงดีกว่า

จากป้ายสี่แยกอินโดจีน

ไปประเทศไหนไกลที่สุด
มันจะมีป้ายปักอยู่จะเขียนว่าไปที่นู่นไปที่นี่ไปที่นั่นไปตามทิศต่างเลย

เมื่อมุ่งหน้ามาถึงจังหวัดพิศนุโลก
เราก็จะผ่านสี่แยกอินโดจีน
เป็นสี่แยกของถนนสายสำคัญสำคัญที่มาตัดกันนั่นเองล่ะครับ
และเป็นจุดตัดของทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสิบเอ็ดช่วงพิศนุโลกอุตรดิตถ์
ซึ่งสี่แยกอินโดจีนนี้เนี่ยครับ
ได้ถูกวางให้เป็นศูนย์กลางโครงข่ายเส้นทางคมนาคมสู่อินโดจีนอีกด้วยนะ
ที่สำคัญครับหากใครขับรถผ่านไปผ่านมา
สังเกตดูก็จะพบว่าที่สี่แยกอินโดจีนแห่งนี้เนี่ย
เขามีการบอกระยะทางของเส้นทางของต่างประเทศอีกด้วยนะเนี่ย

ขอตัวเลือกหน่อยละกัน อะ มีป้ายหนึ่ง ดานัง

คุณหมิงไม่ใช่ คุณบอลคุณหมิงรู้จักนะ
รู้จักคุณหนิงชลิดา เป็น ภาษาไทย เออ หนิง สาม

กัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย

คุณหมิงจีน กัวลาลัมเปอร์มาเลเซีย เมืองหลวงของมาเลเซียนะครับ
แล้วก็ดานังเมืองชายฝั่งเป็นเป็นท่าของเวียดนาม

เอาไกลสุดก็ต้องลงใต้สิกัวลาลัมเปอร์สิ
ถูกไหมถ้าเอาไกลสุด ถามว่าคุนหมิงเนี่ย ก็ออกแป๊บเดียว เวียดนามก็แป๊บเดียว
นี่ผมว่าผมว่ากัวลาลัมเปอร์เพราะว่ามันต้องตีลงผ่านกรุงเทพอีกนะ

ผมว่าผมผมตอนนี้ผมเดาก่อน ผมเอาเอาไว้ในใจก่อนกัวลาลัมเปอร์

เอาละครับถามกูรูสองท่าน
เฮ้ยนี่เด็กเมืองเด็กเมืองต้องรู้ขับรถมอไซค์ ขับรถมอไซค์เที่ยว

อ่าเราเห็นป้ายนั้นเราจำได้หรืออะไร
ผ่านบ่อยครับน่าน่าน่าน่าจะใช่ครับ

กัวลาลัมเปอร์นะฮะ กัวลาลัมเปอร์ประมาณเท่าไหร่

อ๋อ แต่ที่ รู้จริงรู้จริง
เออเอาล่ะคนพิโลกต้องรู้คนพิโลก
พี่บอลจะเชื่อกูรูหรือไม่
กูรูก็บอกว่ากัวลาลัมเปอร์พี่ก็บอกกัวลาลัมเปอร์

กัวลาลัมเปอร์แต่ถ้าผิดนะครับคุณบอลและกูรูจะต้องออกจากพิษณุโลก
เดินเท้ากลับกรุงเทพไปไม่ให้อยู่ในจังหวัดนี้อีกต่อไป
ผมยังยังโอเคนะ นี่หมดพื้นที่ยืนเลยนะผมบอกให้นะ
นี่หมดพื้นที่ยืนในสังคมนะบอกให้

ถูกไหมถูกไหมไปดู วี ที อาร์ กันหน่อยไปดู

ซึ่งหากเดินทางจากตรงนี้กัวลาลัมเปอร์จะไกลที่สุด
โดยมีระยะทางประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ กิโลเมตร
ส่วนคุณหมิงก็จะมีระยะทางประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ กิโลเมตร
และดานังกับอีก หนึ่งพันสิบ กิโลเมตรนั่นเองล่ะครับ
เย้

ขอบคุณนะกูรูทั้งสองท่านด้วยนะครับ

วันนี้เราได้รับความรู้ได้อะไรไปแล้ว
ได้เห็นเมืองเนินมะปรางกันไปแล้วนะครับ

ไปช่วงขอชิม